สำหรับบรรยากาศล่าสุดนะคะที่งานบางกอกพลาย สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ที่หอศิลปกรุงเทพมหานครตอนนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
คนเยอะมากจริงนะคะประมาณการด้วยสายตานะคะ
ก็หลายหมื่นคนค่ะหลายคนเนี่ยค่ะมารวมตัวกันนะคะ
เพื่อเฉลิมฉลองเดือนพลายซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเท่าเทียมกันทางเพศนั่นเองค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะก็มีทั้งคนบันเทิงแล้วก็ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยค่ะ
แต่งตัวด้วยชุดสีสันสดใสอลังการมากมายจริงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนนะคะปกติทั่วไปหรือว่าจะเป็นน้องหมาตัวนี้นะคะ
ก็เจ้าของค่ะย้อมสีขนนะคะเป็นสีรุ้งมาด้วยนะคะ
รวมไปถึงคนบันเทิงค่ะนี่น้องตุ้มปริญญานะคะ
ใส่ชุดสีส้มเป็นนักมวยเลยค่ะประกาศให้โลกรู้กึกกล้องนะคะ
และที่สำคัญค่ะเราได้พูดกับคุณป้ายสุภาพรนะคะ
เธออยากเรียกร้องนะคะให้วันนี้ค่ะเป็นจุดเริ่มต้น
ของการเรียกร้องความเท่าเทียมกันทางเพศนั่นเองค่ะ
ไปฟังเสียงของน้องตุ้มปริญญาแล้วก็คุณไฟล์สุภาพรกันหน่อยค่ะ
ก็สิ่งที่อยากจะพูดเลยคือเป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองมีความสุขมันดีที่สุดแล้ว
แค่นั้นเลยค่ะไม่ว่าจะเพศไหนก็คือได้รับความเท่าเทียม
ได้รับรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปิดกว้างแล้วมันรู้สึกดีใจที่แบบ
วันนี้ความรักมันแบบมันไปถึงทุกที่ทุกคนทุกเพศทุกวัยแล้ว
จริงแล้วตุ้มอยากจะให้มองว่าพวกเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นความเท่าเทียมหรือความอิสระเสรีเนี่ยใครก็อยากจะได้เหมือนกัน
พวกเราก็เหมือนกันพวกเราก็ต้องการความเท่าเทียมแล้วก็ความอิสระ เสรี
ที่เราเลือกที่จะเป็นเลือกที่จะทำได้ถ้าสิ่งที่เราทำนั้นไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
โดยขบวนแห่พลายพาเรทนะคะจะมีทั้งหมดหกขบวนด้วยกันค่ะ
ประกอบไปด้วยสีม่วงน้ำเงินเขียวเหลืองส้มแดงสีสันสดใสมากมายค่ะ
อย่างที่เห็นตอนนี้นะคะก็เป็นแบบมีการตีกองด้วยชูทงด้วยค่ะ
ซึ่งแต่ละขบวนก็จะมีคอนเซ็ปต์สีสันแตกต่างกันออกไปค่ะ
มเปิดงานบางกอกพลาย สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการนะคะ
แล้วก็ร่วมกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมกันทางเพศ
ก็จะมีทั้งแฟชั่นโชว์คอนเสิร์ตนะคะแล้วก็มีกิจกรรมมากมายค่ะ
และในช่วงเย็นนะคะอยากให้คุณผู้ชมติดตามนะคะ
ทางไทยรัฐทีวีของเรารวมไปถึงช่องทางโซเชียลต่างนะคะ
เพราะว่าจะมีภาพกิจกรรมนะคะต่างมากมายจากงานบางกอกพรายสองพันยี่สิบสามนะคะ
รวมไปถึงนะคะก็มีรายงานข่าวด้วยนะคะ
ว่าจะมีนักการเมืองดังหลายคนนะคะมาร่วมงานด้วย
ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าชัดชาติค่ะว่าที่นายกนะคะคุณทิมพิธา
คุณเศรษฐาทวีสินนะคะอันนี้ก็เห็นบอกว่าจะมาด้วยนะคะ
รวมไปถึงคุณแพทองทานชินวัฒน์ด้วยนะคะ

สมกับเป็นเดือนแห่งพรายมันนะคะ
เดือนแห่งความเท่าเทียมกันทางเพศนั่นเองค่ะ
แจ๊กกะรีนรายงานจากหอศิลป์กรุงเทพมหานครค่ะ
ขอบคุณครับพี่แจ๊กกะรีนครับนั่นคือบรรยากาศล่าสุด
ตามกันในช่วงข่าวอื่นๆด้วยไทยรัฐทีวีของเราเองเนี่ย
ก็จะเปิดไฟตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสองทุ่ม หนึ่งถึงสี่ มิถุนายนเนี่ย
เปิดทุกวันแล้วก็สัปดาห์ถัดไปก็จะเปิดจันทร์พุธศุกร์
ตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็สามารถแวะมาถ่ายรูปได้
หรือว่าถ่ายคลิปแชร์แล้วก็ติดแฮชแท็กมาได้นะครับ
ใช่ค่ะเช็คอินกันด้วยนะคะไปยืนตรงสะพานลอยตรงหน้าตึกไทยรัฐเนี่ย
คุณจะเห็นสวยงามมากเลยทั้งตึกนะคะ